คุณผู้ชมเห็นน้องเด็กตัวแค่นี้มีความสามารถนะคะ
ดิฉันก็มีอีกหนึ่งคนที่จะมาแนะนำเหมือนกันเพราะว่าน้องหนูคนนี้คุณผู้ชมคะ
เขาสามารถคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ที่มาช่วยฟอกอากาศได้มันคืออะไรไปดูกันเลยค่ะ
อายุเพียงแค่แปดขวบเท่านั้นค่ะเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามโรงเรียนวารีเชียงใหม่

น้องกำลังสาธิตการเลี้ยงมอสพันธ์คริสต์มาส

นี่เลยคล่องแคล่วมากเลยนะคะ
น้องบอกว่ามอสพันคริสต์มาสนี้นะคะมันจะสามารถทำให้เกิดการดูดฝุ่นละอองขนาดเล็กได้
หรือเรียกง่ายก็คือว่าทำให้เป็นการกรองอากาศฟอกอากาศได้นั่นเอง

น้องยินดินนี้นะคะได้ศึกษาหาความรู้ค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องของการเลี้ยงมอสพันธุ์คริสต์มาสจากอินเทอร์เน็ต

แล้วก็สนใจเลยมาทดลองเลี้ยงเองจนเชี่ยวชาญจนชำนาญมีความรู้เรื่องการเลี้ยงมอสเป็นอย่างดี
ก็เลยนำความรู้มาต่อยอดกับคุณพ่อ เรียกว่าปรึกษาหารือกันแล้วก็ทำออกมาเป็นกล่องฟิลเตอร์แบบนี้

นี่เขาเอามาทำเป็นกล่องเพื่อที่จะเหมือนจำลองเป็นเครื่องฟอกอากาศนะคะ
นายวันปิติรังศรีคือคุณพ่อของน้องยินดีซึ่งเป็นวิศวกรนะคะ
จุดเริ่มต้นที่น้องได้มาศึกษาเรื่องมอสเนี่ยก็เพราะว่าเคยพาน้องยินดีไปเที่ยวชมสวนมอส
แล้วน้องชอบค่ะเกิดความประทับใจ
หลังจากนั้นน้องก็เลยขอลองเลี้ยงขอศึกษาการเลี้ยงมอสดู
คุณพ่อก็เลยนำแนวคิดตรงนี้ล่ะค่ะ
มาให้น้องเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็สร้างสรรค์เป็นเครื่องฟอกอากาศ
ที่สามารถที่จะดูดฝุ่นละอองขนาดเล็กได้
เขามีการทดลองด้วยนะคะว่าเครื่องกรองอากาศขนาดเล็กเนี่ยนะคะ
จากที่เกณฑ์เกินเนี่ยนะคะให้มันลดลงมาอยู่ในเกณฑ์ปกติได้
แล้วตอนนี้นะคะคุณพ่อก็กำลังจะนำแนวคิดของน้องยินดีเนี่ย
ในการที่จะพัฒนาการดูดกินฝุ่นขนาดเล็กของมอส
เป็นการต่อยอดให้เกิดการพัฒนาเป็นสินค้าต่อไปด้วย
ยอดค่ะเด็กแปดขวบค่ะจริงต้องปรบมือให้ทั้งคุณพ่อและคุณน้อง
จริงเลยนะคะ เห็นไหมคะ
จุดเริ่มต้นเล็กจากความที่น้องสนใจในการปลูกมอส
ความสนใจในต้นไม้ในของใกล้ตัวแล้วก็มาศึกษาเพิ่มเติม
ศึกษาอย่างจริงจังเลยนะคุณดูสิ เนี่ยแล้วก็เรียนรู้ง่ายนะ
เรียนรู้จากอินเทอร์เน็ตนี่แหละซึ่งเป็นแหล่งค้นคว้าหาความรู้ทั่วไป
ที่เราทุกคนเข้าไปเรียนรู้ได้แล้วน้องเขาไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น
ศึกษาเพิ่มเติมค้นคว้าเพิ่มเติมลองนำไอเดียต่าง
ลองนำวิชาความรู้ต่างมาผนวกปรึกษาคุณพ่อคุณแม่
แล้วคุณพ่อคุณแม่ก็สนับสนุนด้วยมันก็เลยเกิดเป็นนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์แบบนี้ขึ้นมา
สามารถช่วยเป็นคล้ายเครื่องฟอกอากาศธรรมชาติ
คือเขาบอกว่ามอสเนี่ยประโยชน์ของมันก็คือดักฝุ่นละออง
แล้วก็กักเก็บความชุ่มชื้นเอาไว้ โดยธรรมชาติของมันเป็นอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าน้องศึกษาโดยละเอียดจริงนะ
มันก็น่าจะช่วยในการดักฝุ่นละอองในตัวบ้านได้เป็นอย่างดี
มันก็เหมือนเราปลูกไม้ดอกไม้ประดับที่เราเคยนำเสนอไปว่ามันฟอกอากาศได้
แต่เพียงแต่ดัดแปลงให้มันเป็นรูปแบบที่มันใช้งานง่ายขึ้นด้วยนะ ถูกต้องแล้ว

หนังยาง มัน

ฉันเหรอคะ เล่นช่วงเดียวกับฉันเลยอะแปดขวบ
แต่เมื่อกี้พูดถึงฝุ่นใช่ไหมก็ต้องฝากเตือนคุณผู้ชมไปหน่อยละกัน

อย่างยิ่งที่ภาคเหนือกับภาคอีสานบางพื้นที่ที่เขามีการเผาพวกอ่า
สั่งข้าวหรืออะไรพวกนี้อันนี้ทางภาครัฐเนี่ยเขากำลังเร่งดูแลเรื่องนี้อยู่
ยังไงก็ต้องฝากคุณผู้ชมดูแลสุขภาพนะครับไม่ใช่มีเฉพาะในกรุงเทพนะ
ต่างจังหวัดก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นในจังหวัดที่ได้รับการแจ้งเตือนไป
ป้องกันตัวเองดูแลตัวเองง่ายกันไปก่อนเอาไว้นะช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีนะคะ
หลายคนก็ไม่สบายกันเยอะดิฉันด้วยหนึ่งในนั้น

มาบ่อยมากเลยอะ มาคอยดู ว่าจะโอเคนะไหวนะ